ช่วงตลอดตลาด

ได้เวลาไปอัปเดตราคาสินค้ากันแล้วนะจ๊ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันวันนี้ค่ะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เฉพาะไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ

อาหารทะเลวันนี้ปลากระพงขาวหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ